ติดตามกันต่อนะคะสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับหลอกทำเข้ากล่อง
หมื่นกล่องน้ำดื่มหนึ่งหมื่นขวดที่พื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยนะคะ
ตอนนี้ผู้ต้องหาสองคนถูกจับกลุ่มแล้ว
แล้วก็ยังฝากขังอยู่นะคะแต่ว่าช่วงนี้ตำรวจบอกว่า

รวบรวมข้อมูลนะคะเข้ามาแจ้งความกันหน่อยนะคะ
ใครเห็นหน้าค่าตากันแล้วคุ้นว่าเคยถูก

และมีหลายคนเข้ามาแจ้งความแล้ว
ลักษณะของการหลอกแตกต่างกันไป
แต่หลายคนเชื่อตรงกันว่าไม่ได้มีแค่สองคน

เพราะว่าพฤติการคือมันมีความเสี่ยงมากเลย

ค่ะซึ่งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
ติดตามเรื่องนี้ลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
ไปดูที่บ้านของนางธนิสรกุยแก้ว
ชาวจังหวัดอุตรดิษฐ์ซึ่งเป็นรายล่าสุด

เพราะเขาเป็นผู้เสียหายที่ถูกจ้างให้ทำข้าวกล่องหนึ่งหมื่นกล่องนี่แหละ
จากนางกันหทัยสุขใสและนางธนิตาจันอิ่ม

ผู้ต้องหานี้ถือว่าเป็นผู้ต้องหาในคดีช่อโกง
บ้านที่ไปเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป
บ้านหลังนี้แหละใช้เป็นสถานที่ทำเข้ากล่องหมื่นกล่อง
ตอนนี้เหลือถังน้ำแข็งขนาดใหญ่
แก๊สหม้อกระมังและจานชามบางส่วน
เหลือไว้ให้ผู้เสียหายดูต่างหน้าเท่านั้นเองนะคะ
แต่ลงทุนไปเกือบล้านแล้วนะ คุณ ใช่ค่ะนางธนิสรผู้เสียหายที่บอกว่า น่า เห็นใจนะคะ
รู้สึกสบายใจขึ้นเพราะเรื่องของเธอได้รับการเปิดเผยออกมา
มีทั้งนักข่าวตำรวจทหารและเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือ
เพราะเธอก็ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครนะคะ
แต่สิ่งที่ยังเป็นห่วงและหนักใจมากที่สุด
คือหนี้สินที่กู้ยืมมารถที่เอาเข้าไฟแนนซ์

เพราะว่าเซ็นสัญญากับเขาไปแล้วกะว่าจะได้เป็นกำไรเนาะ
เงินเป็นทองเนี่ยนะคะสรุปแล้วไม่ได้อะไรเลย
เธอก็เลยบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงต่อจริงนะคะ
นอกจากนี้ผู้เสียหายคนนี้นะคะบอกอีกว่าก่อนหน้านี้
ผู้ต้องหาก็คือนางธนิตาเคยแนะนำให้รู้จักกับแม่ชีคนหนึ่งด้วย

โดยนางธนิตาเอาโทรศัพท์มือถือของเธอไปแอดไลน์

โทรไปให้เธอคุยกับแม่ชีคนนี้
ทั้งที่ไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
นี่ไงเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แบบทำกันสองคนหรือเปล่า
มันทำเป็นขบวนการเนี่ยกรณีนี้ใช่เลย

และแม่ชีคนนี้พยายามพูดคุยส่งข้อความมา
ดูดวงต่อเนื่องว่าทำสัญญากับนางธนิตาแล้วมันจะดีไหม

ก็น่าจะทายออกมาว่าดีถึงมีการเซ็นสัญญากันเนี่ยนะคะ
เธอก็เลยเชื่อว่าน่าจะมีคนอื่นนอกเหนือจากผู้ต้องหาทั้งสองคน

ฟังเสียงผู้เสียหายค่ะ ก็คุยว่าให้เราแบบต้องถือสามสัญญาให้ไปใส่บาทอะไรมันยังไม่ทันได้คุยกันมาก
ก็เจอกรณีแม่ชีขบวนการตอนแรกไม่คิดเลย
ตอนแรกคิดว่าเขาก็หากินเราก็หากิน
คิดว่าเออเขาก็คงเอาไปส่งโรงงานจริงอะไรอย่างนี้
แต่พอมานะตอนนี้ปุ๊บมันมันเป็นขบวนการมัน
พี่ว่ามันต้องมีเยอะมากกว่านี้
ชีนี้เข้ามาเกี่ยวข้องไม่ใช่เฉพาะคดีเข้ากล่องอย่างเดียว
คดีอื่นก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
แล้วอย่างกรณีของเขาที่โดนบอกว่าต้องทำสัญญาสามฉบับ

สุดท้ายเนี่ยก็เป็นอย่างนี้
ร่วง ไม่ได้อะไรเลยเนี่ยนะคะคือตอนนี้ผู้เสียหายเนี่ยเข้ามาแจ้งความอยู่เรื่อย
ทำให้เราได้เห็นลักษณะรูปแบบของการหลอกลวงที่แตกต่างกันไป
เขาเป็นเจ้าของร้านเช่าชุดแต่งงานชื่อดังเลยในเมืองอุตรดิตถ์ชื่อคุณส้มโอ
คุณส้มโอเนี่ยท่านนี้นะคะคุณส้มโอเล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนหน้านี้ผู้ต้องหาทั้งสองคนเคยมาขอให้ทางร้านจัดเตรียมงานแต่งงานให้หน่อย
บอกว่าเป็นงานแต่งงานพร้อมกันสองคู่เลยเป็นงานใหญ่มากเลยพี่
ห้าร้อย โต๊ะ ว่าที่เจ้าบ่าวเป็นถึงระดับนายพลจัดเต็มให้หน่อย
เอามาเลยเอาแบบดีที่สุดและแพงที่สุด
มีการพูดคุยกันเฉพาะเรื่องค่าดอกไม้ในงานแต่งงานเฉพาะค่าดอกไม้นะ

ค่าอย่างอื่นยังไม่ได้พูดถึงนะคะ
แต่พอถึงช่วงจ่ายเงินเป็นเงินมัดจำก่อน
ถูกบ่ายเบี่ยงอ้างว่าเงินอยู่กับเจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวเป็นทหารหน่วยรบพิเศษห้ามเปิดเผยตัวตน

นี่จะบอกว่าโกหกไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะคะ
นี่แหละค่ะเขาสงสัยเขาบอกอ้าวถ้าไม่บอกชื่อแล้วจะทำป้ายชื่อยังไงล่ะคุณเอ้ย
จนในที่สุดนะคะเมื่อได้ชื่อเจ้าบ่าวมา

หญิงสาวทั้งคู่หลังจากนั้นพอพอเรื่องมันแดงออกมาแบบนี้
เอาพี่ผมหาชื่อเจ้าบ่าวไม่เจอเอาไหนล่ะเจ้าบ่าว
ทั้งคู่หายไปเลยค่ะติดต่อไม่ได้เลยนะคะ
คุณส้มโอบอกว่าตอนนั้นยังถือว่าโชคดีมาก
เพราะเป็นช่วงที่มีการวางแผนการจัดงานก่อน
ยังไม่ได้มีการเสียเงินยังไม่ได้มีการผิดสัญญาอะไรกันแต่อย่างใดนะคะ

โชคดีที่ไม่หลวมตัวไปกับทั้งสองคน
หากว่าลงทุนไปครั้งนั้น